กลับมาไทยรัฐทันข่าวนะคะคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของระเบิด
ที่เรามักจะเห็นเวลาสมมติวัยรุ่นเขาตีกัน มีปัญหากัน ครับ
แล้วมันมีการปาระเบิดส่วนมากพอจับมาสอบสวนเขาจะ
บอกว่าเขาทำกันเองแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมมันอันตราย
ขนาดไหนไปดูเหตุการณ์นี้นั่งทำระเบิดกันเอง
แล้วมันเกิดระเบิดตู้มต้ามขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นนะคะ เป็นเด็กวัยรุ่น ควันดูดิขโมงเลย

คนถ่ายคลิปบรรยายแล้วบอกแล้วมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเนี่ย
ควันขโมงไม่โอเคเลยแล้วคนแถวนั้นก็ไม่โอเคค่ะ
เขานั่งมองกันมีกลุ่มคนเพราะได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตั้ม
แต่คุณผู้ชมสังเกตว่าเขาไม่ได้ลุกไปไหน
เอาจริงเขาเห็นแบบนี้หลายทีแล้ว
ชาวบ้านในซอยเพชรเกษมสี่แยกสามที่แขวงวัดท่าพระนะคะ
ที่กรุงเทพนี่แหละส่งมาร้องเรียนเพจอยากดัง
เดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง
บอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชอบมารวมตัวมั่วสุมทำระเบิด
แล้วเกิดพลาดทำตกพื้นจนมันระเบิดเสียงดังสนั่นแบบนั้น
ควันเนี่ยลอยไปทั่วเลยนะคะ
ชาวบ้านเองก็ตื่นตกใจแล้วก็กลัวว่าเฮ้ยเกิดวันหนึ่งมันเกิดระเบิดตุ้มตามไฟไหม้กันขึ้นมาจะเป็นยังไง
แต่เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิด สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุมีเด็กวัยรุ่นมารวมตัวมั่วสุมกันอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
คุณรู้ไหมกี่คนคะ ยี่สิบคนมากกว่าด้วยและมักจะมาอยู่กันแบบนี้เป็นประจำ กี่คนฮะ
บอกเห็นเป็นประจำถามว่ามีใครกล้าจะไปเตือนเหรอ

เพราะกลัวจะเกิดเรื่องกับตัวเองนะสิ
ที่สำคัญเกือบทั้งซอยเป็นร้านทำรองเท้า
ถ้าเกิดว่าไฟมันเฮ้ยติดไฟระเบิดตุ้มตามขึ้นมา

ลองฟังเสียงชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนค่ะ
ก่อนวันเกิดเหตุก็คือเขามานั่งทำระเบิดกันนะ

ทีนี้ ทำระเบิดเสร็จก็เหมือน น้องมันเอาไปใส่ในหมวกกันน็อกอะไร
แล้วทีนี้ก็ลืมไปว่าในหมวกกันน็อกมันมีระเบิด

แต่โชคดีที่น่าจะไม่ได้ใส่พวกตะปูแก้วเข้าไป
ไม่งั้นก็คงก็คงมีคนเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ

จริง ทีม ข่าวเรา ก็ลงไปดู พื้นที่มาด้วยนะคะ สิบ สอง นะประมาณช่วง สาม ทุ่มนะ

ตรงนี้เขาบอกว่ามันอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ชื่อว่าซอยตรงนั้นเขาเรียกซอยโรงเหล็กกัน
แล้ววันเกิดเหตุเอาจริงๆชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจไปแล้วแหละนะคะ
เป็นตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางกอกใหญ่

ขอวอนขอให้ตำรวจมากวดขันอย่างเข้มงวด
ก่อให้เกิดอันตรายกับคนในชุมชน
คุณตาเจ้าของบ้านตรงนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยเล่าแบบนี้

ยอมรับมีการต้มน้ำกระท่อมดื่มกันด้วยนะ
หลังเกิดเหตุเขาบอกว่าทำระเบิดตกหน้าบ้าน
ห้ามปรามแล้วบอกอย่ามามั่วสุมกันอีกตาบอกขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะ
หลังจากนี้ไม่มีเลยไม่มาแล้ว ก็ผมเตือนตลอดครับ
เตือนตลอด ว่าอย่าให้มียาเสพติดแล้วก็อาวุธเข้ามา
ผมก็เตือนตลอดไม่ใช่ว่าผมไม่เตือนมันก็รู้สึกว่ามันก็เสียใจแล้วแหละ มันถามว่า
ประชาชนเขาก็ตกอกตกใจ อ่า ทีนี้เราก็พูดอะไรไม่ได้ ครับ
มันก็พูดได้แค่นี้แหละ อืม อ่า ตาอาจจะต้องคอยเตือนหลานกับเพื่อนๆ นะคะครับ
และแน่นอนตอนนี้ตำรวจบอกขอความร่วมมือก็แล้วกันให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานกันหน่อย
อย่าให้มันเกิดเหตุซ้ำรอยคนอื่นเขาจะเดือดร้อนเอาค่ะ